เริ่มกันที่ไม่สาวพราวเสน่ห์คุณแป้งออนจิราชีไปเขาดาวไกลถึงอินเดียเลยนะคะ
งานนี้จะไปคนเดียวหรือว่ามีใครเอี่ยวไปด้วยหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
คนไร้คู่หลบไปหลีกทางให้คนมีเจ้าของหัวใจซะโดยดี
Happy Holiday ช่วงเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด แบบเนี้ย
เขาต้องแพ็คคู่ไปเคาน์ดาวน์ที่ต่างแดน
ดูอย่างดาราสาวขาวโอโมแป้งอ่อนจีราสิคะ
เห็นตีตัวเครื่องบินเหินฟ้าไปฉลองปีใหม่ที่อินเตอร์เดีย
พร้อมอัพรูปเดี่ยวของตัวเองในแบบภาระตะสไตล์รัวๆ
จนใครๆก็พากันคิดว่าเธอคงไปแบบโลลี่
หรือไม่ก็มีแต่เพื่อนสาวแต่
แต่ล่าสุดสดร้อนเมื่อวานนี้
พอไปส่องไอจีของนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มแนมรณเดช
ก็ให้บังเอิญเจอภาพถ่ายเจ้าตัวยืนแอคหล่อ
โดยมีฉากหลังเป็นทัชมาฮาว
นุสรสถานแห่งความรักอันเลื่องชื่อติดหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ที่โพสต์ขึ้นอินสตาแกรมพร้อมเช็คอินสถานที่
ซึ่งก็ให้บังเอิญบังเอิญโพสต์และเช็คอินสถานที่ที่เดียวกับสาวแป้งเป๊ะ
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันซะด้วย
ส่วนจะไปพร้อมกันหรือใครตามไปสมทบทีหลัง
งานนี้ไม่ต้องเสียเวลาเดาเอาเป็นว่าไม่ต้องมีรูปคู่
แค่เรารู้กันอยู่แก่ใจสองคนก็แฮปปี้เพียงพอแล้ว
จริงไหมล่ะคะหนุ่มแหนมสาวแป้ง